ผู้หญิงท่านนี้เธอป่วยเป็นออทิสติก
แล้วปรากฏว่าเสียชีวิตในห้องเช่า
แม่ของเธอเชื่อเหลือเกินว่าเธอเนี่ยนะเธอเนี่ย แพ้วัคซีนแน่ๆ

ปรากฏว่าเสียชีวิตครับลองดูฮะ
โอ้โหนางนารีใหม่ปุ้ยฮะ
ร้องไห้ปิ่มว่าจะขาดใจครับ

คือนางสาวอารีรักษ์สกุลจันเกษมอายุยี่สิบสองเท่านั้นเอง
แต่น้องเขาป่วยเป็นออทิสติกนะ
เสียชีวิตอยู่ในห้องเช่าชั้นเดียวเนี่ยนะครับ
ในพื้นที่ตะบนแสนศุกร์อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
หลังได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่นะครับ
ก็ไปตรวจสอบก็พบว่านางสาวอารีรักษ์นะฮะ
เสียชีวิตมาแล้วประมาณห้าชั่วโมงได้

นี่ตรงจุดที่น้องเสียชีวิตอยู่

แม่เล่าบอกว่าลูกสาวเนี่ยโอ้โหแต่โรคเยอะฮะ

นอกจากออทิสติกนะครับลิ้นหัวใจรั่ว
ปอดอักเสบความจำและสมาธิสั้น

อยู่กับลูกสองคนไม่ได้ทำงานอะไร

ก็เบี้ยผู้สูงอายุเบี้ยคนพิการ
นอกจากนี้นะครับก็ได้รับความช่วยเหลือจากคุณนรงชัยคุณปลื้ม
ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนศุกร์มาตลอดฮะ

จากเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา

หลังจากนั้นนะกลับมาน้องก็ตัวร้อนตัวร้อน

น้องหายใจไม่ออกน้องต้องถอดเสื้อที่เห็นนะคะคือเขาถอดเสื้อนั่งหลับ

เขาขึ้นมานั่งหลับที่เห็นเขาถอดเสื้อนะคะ

คุณแม่ไปโดนเรื่องของออกซิเจนแล้วมันไม่ได้
ตอนที่ว่าน้องมีอาการแบบเหมือนจะหายใจไม่ออก

ใช่ค่ะเคยปั๊มหัวใจลูกสองครั้ง
แล้วลูกเคยหยุดหายใจไปสองสามครั้งแล้ว
แม่ปั๊มหัวใจลูกไปสามครั้งแล้วลูกก็ตื่น
แต่มารอบนี้ลูกไม่หายใจปั๊มไม่ได้แล้วอะ
เพื่อนบ้านคนนี้นะเพื่อนบ้านคนนี้เนี่ยบอกว่าเป็นพยานให้แม่ได้เลย
นางแขกแก้ววงพระจันทร์อายุสามสิบห้าปี
เธอเล่าบอกว่าน้องเนี่ยคนนี้ป่วยมานานแล้ว
แม่ก็ดูแลดูแลไปไปฉีดวัคซีนมาก็บ่นว่ามีไข้
กินพาราเซตามอลประคองมาตลอดเลี้ยงมาตลอดนะฮะ
จนกระทั่งอาการสุดเสียชีวิต
ขอแสดงความเสียใจกับน้องด้วยนะ
อย่างไรก็ตามนะครับนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนศุกร์
ท่านบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยเหลือค่าใช้จ่ายเบื้องต้น
ให้กับครอบครัวนี้นะฮะให้ไปก่อน ห้าพัน บาท
ส่วนการจัดการศพนั้นเดี๋ยวจะเป็นเจ้าภาพดูแลให้ทั้งหมดเลยฮะ

สำหรับคนที่มีภาวะออทิซึมหรือออทิสติก

คือถ้าป่วยทีเนี่ยมันจะหนักกว่าคนธรรมดาทั่วไป